ญาติคุณคนในครอบครัวคุณ

เพราะฉะนั้นคุณจะต้องเป็นคนจ่ายแทน

แม่เป็นผู้ป่วยติดเตียง
น้องเปิ้ลอะได้เจอแม่บ้างไหมอะ

พอดีโทรจากสินเชื่อรวดเร็วอะค่ะน้องเปิ้ล
พอดีคุณแม่มียอดค้างชำระเกินมาหนึ่งวัน

เพราะว่าแม่ไม่สามารถกู้เงินได้หรอกค่ะ
และอีกอย่าง ไม่ไม่ไม่มีค่ะ แต่ข้อมูลในส่วน
ถ้าคุณยังโทรมาอีกเนี่ยเดี๋ยวเราจะแจ้งความนะ
เพราะว่าแม่เราทำไม่ได้
ไม่มีทางที่เขาจะไปกู้เงินใครได้

ผู้หญิงคนนี้ก็ยืนยันแม่ออกไปไหนไม่ได้

ไปไม่ได้จะไปกู้เงินคุณได้ยังไง
โดยเฉพาะคำยืนยันที่บอกว่า
แม่ไปกู้เงินคุณไม่ได้เพราะแม่เป็นผู้ป่วยติดเตียง

เขาบอกว่าแม่เธอไป กดเงินกู้กับแอปพลิเคชันสามพันกว่าบาท
แล้วบอกว่าหนีไปไหนก็ไม่รู้
ก็เลยจะให้ลูกสาวใช้หนี้แทน

ตอนแรกเธอก็พูดดีว่าแม่ไม่ได้กู้

ก็แม่เป็นผู้ป่วยติดเตียงมานานแล้ว
คนร้ายเลยวางหูไปเลยค่ะ
เธอก็เลยเอาคลิปเสียงที่อัดไว้
มาโพสต์เป็นอุทาหรณ์ให้รู้เท่าทันมิจฉาชีพ
หลอกลวงการทวงหนี้แบบนี้

บอกว่าคนรู้จักของคุณไปติดหนี้มา
แล้วหลังจากนั้นเขาจะพูดแรงขึ้น

ตรงนี้ย้ำว่าอย่าไปกลัวค่ะ อย่าตกใจ

การฟอกเงินให้ไปจ่ายเงิน
บอกว่าให้ตำรวจมาหาผมที่ไทยรัฐเลย

สุดท้ายต้องตอบโต้อย่างมีสตินะคะ

เอามาให้เห็นเป็นอุทาหรณ์กันนะคะ